นี่ก็เป็นการพิสูจน์ได้เห็นว่าพรรคไม่ได้แบบโอ้โหจะต้องไปนั่ง
ควบคุมทุกๆอย่างหรือว่า ไปบีบบังคับอะไรให้ทำตาม
ก็คือขอความร่วมมือเต็มที่ที่เราทำได้คือขอความร่วมมือนะครับ
ก็เป็นเอกสิทธิ์ซึ่งเราต้องเคารพ
มีคนบอกโอ้จะให้ไปขับไปขับได้ไง
เขาใช้เอกสิทธิ์ของเขาจะไปขัดได้ยังไง
เอกสิทธิ์เขาทำเขาทำถูก
ต้องนะครับ คือหลังจากนี้ไม่มีบทลงโทษไม่มีอะไรกับคุณสุริพงษ์โดยเด็ดขาด แค่นี้

ก็เรียกว่า ก็ดีที่เรามีคนที่เป็นตัวของตัวเองนะครับ
ได้คุยกับคุณสิริพงษ์ไหมครับว่ามีเหตุ

หัวหน้าจะคิดเผื่อไหมคะว่าเผื่อต่อไปเนี่ยมีการโหวตมีการลงมติอะไร
แล้วจะมีการแบบ แหวกมติอย่างนี้ไปอีก ก็
เราเราก็จะไม่แบบไม่คาดโทษ ก็จ
สิ่ง ที่จะ สิ่งที่ตำหนิเขาหน่อยคือเขาควรจะบอกก่อน ปล่อยเป็น ไปตาม

เราตอนที่ประชุมพรรคกันก็บอกว่าใครมีอะไรเห็นต่างก็ ให้ ให้บอกมา
จะได้ทำความเข้าใจกันนะทุกคนก็
คุณโต้งก็ยังบอกว่า ว่าโอ้อย่างนี้สบายเลยครับอ่าเราก็เลย ค่ะ
ผมก็ประมาทไปนิดนึงอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไป ไประแวงสงสัยอะไร แล้วฝั่ง
เป็นไรครับ คนเดียว ไม่มี เรื่องแค่นี้ต้องถือว่าเป็นเรื่องเล็ก มีการพูดจาอะไรยังไงหรือว่าดูไม่สบายใจอะไร
นะต้องถือเป็นเรื่องเล็ก เกิด ขึ้นได้ จะกระทบ ต่อพรรคในการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีไหม คิด หืม

ได้ไงมันคนละเรื่อง คนละเรื่องกันนะ
ครับ มีข่าวว่าจะมีการล้มดีลค่ะว่าทางพปชรจะขอล้มดีลทั้งหมดเลยอะค่ะตรงนี้เป็นกังวล ดีจะได้ขอเพิ่ม
ก็ยังไม่มีไม่มีใครที่จะพูดไปอย่างอื่นนะครับ
แล้วก็ ก็ได้พูดไปแล้วว่าเราต้องการเข้าไปทำงาน
เราไม่ได้เราไม่ได้เข้าไป เอ่อเราไม่ได้เข้ามาต่อรองอะไร
นะครับก็พยายามที่จะ เอ่อเข้าไปทำงานในกระทรวงที่เราได้ มีนโยบายที่ไว้ให้ไว้กับ ประชาชนตอนหาเสียง
แสดง ว่าหลังการ เลือกตั้ง นายก ออกไปเนี่ย ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงถ้าเราไม่ได้ต่อรองแล้ว พลังประชา รัฐต่อรองนะคะ
ตำแหน่งอะไรของทางฝั่งภูมิใจไทยแล้วใช่ไหมคะ?
ไม่มีนะก็ไม่เคยคุยอะไรกันอีกเลย นะครับก็ตกลงยังไงก็เป็นไปตามนั้น

อะไรเงี้ยมีความเป็นไปได้ไหม เปลี่ยนแปลงโดยที่เราก็ไม่ได้รู้ตัวเพราะว่านายกก็โหวตเรียบร้อยแล้วเสียงก็ ฮะ

มันคงเป็นเรื่องเล็กเกินกว่าที่จะมาทำอะไรอย่างอื่น

เรา ทำงานให้กับบ้านเมืองหารือแล้วก็หา โซลูชันที่มันดีที่สุด
ให้บ้านเมือง เดินไปได้รัฐบาลทำงานได้
ตอนนี้มันอึมๆครึมๆอยู่
รัฐมนตรีปัจจุบันก็ท่านก็ลาออกไปเป็นวุฒิตั้งหลายคน
คนบริหารกระทรวงก็ไม่มีตั้งสิบกว่าคน
รีบทำให้ทุกอย่างมันเรียบร้อยแล้วก็เดินหน้าไป
ใครทำไม่ดีไปว่ากันในสภาใครขี้โกงไปลากไส้กันในสภา
นะครับ หัวหัวหน้าคะถามนิดนึงคะมองยังไงคะหลังจากที่เมื่อวานนี้มีการโหวตนายกเสร็จแล้ว
แล้วก็มีกระแสแบบตอบรับมาบอกว่า

ไว้อะไรให้กับประเทศไทยที่ได้นายกคนที่สามสิบ Rest in peace.
ก็คือจะได้สงบกันสักที
ในเรื่องของพรรคพลังประชารัฐได้คุยเกี่ยวกับถึงเรื่องของการผลักดันกัญชาบ้างไหมครับ
มันเป็นนโยบายของพรรคภูมิใจไทยอยู่แล้วนะครับ